อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของโจรขโมย
เป็นพนักงานอดีตพนักงานร้านสะดวกซื้อ
เข้าไปปล้นเงินจากร้านสะดวกซื้อ

แต่เขาเนี่ยเคยเป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้ออีกสาขาหนึ่ง
แล้วรู้ขั้นตอนกรรมวิธีการเก็บเงินสแกน
ไงกดยังไงพฤติกรรมทุกอย่างมันนำไปสู่การจับกลุ่มเขาได้นะจับได้ที่
ห้องเช่าที่เขากำลังหลบซ่อนตัวอยู่นะครับคุณผู้ชมนะฮะเหตุการณ์นี้
ย้อนสั้นแล้วกันได้ดูคลิปไปหลายครั้งแล้วผู้ชายคนนี้เข้าไป
สักประมาณตีหนึ่งของวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเอามีดเนี่ยไปจี้พนักงาน
ให้ไปหลบอยู่หลังร้านอันนี้เป็นสาขาอยู่ที่ซอยจรรย์สนิทวงศ์
ซอยแปดนะฮะเป็นร้านเซเว่นอีเลเว่นนะฮะ
เขาได้เงินสดไปหมื่นสี่แล้วก็บุหรี่หนึ่งซองไฟแช็คหนึ่งอัน
ตำรวจก็เห็นพฤติกรรมทุกอย่าง
มันก็เป็นที่สงสัยแล้วก็สามารถที่จะตามจับกลุ่มได้
เพราะว่าก็น่าจะมีประวัติเคยเป็นพนักงานมาก่อน
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบข้อมูลแล้วไปพบว่ามีพนักงานคนหนึ่งชื่อว่านายจักริน
แล้วถูกไล่ออกเพราะเอาเงินในลิ้นชักที่เป็นเงินที่คนไปซื้อของ
ไปใช้ส่วนตัวนะฮะตำรวจก็เลยตามไปที่ห้องพักของเขา
อยู่ที่ซอยจรรย์สิทธิ์วงซอยยี่สิบห้านะฮะแล้วก็ไปจับได้พร้อมของกลาง
ก็คือเงินสดที่ขโมยไปเขาก็ยอมรับเคยทำงานเป็นพนักงานเซเว่นมาก่อนนะ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสาขาที่ลงมือชิงทรัพย์ก่อเหตุไป
แต่ถูกไล่ออกเพราะเอาเงินในลิ้นชักไปใช้จ่ายส่วนตัว
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา
มันก็ขัดสนเงินทองไม่มีเงินพอใช้จ่าย
ติดค่าเช่าห้องไปหลายเดือนทำยังไงดีล่ะตัดสินใจนะก่อเหตุชิงทรัพย์ที่ร้านเซเว่นสาขาซอยจรัญซอยแปดเพราะรู้ว่าสาขานี้ดึกๆคนมันน้อยก็ไปสักประมาณ
จับได้พร้อมของกลางเบื้องต้นเขาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาถูกแจ้งข้อหาไปชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้อาวุธและพกพามีดไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก่อนจะพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ